ก็คงหลายคนก็คง ถามว่าเมื่อไหร่
ผมจะเลิกพูดที่นะผมก็จะเลิกพูดนะผมจะพูด

ครั้งสุดท้ายที่ผมจะพูดในการวันศุกร์สามกรกฎาคมแล้วก็จะเอาเวลานั้นสักสิบนาทีให้มีการแถลงความก้าวหน้าในเรื่องของพิธีบรมราชาภิเษกแทนนะครับ
โอเคดีใจไหม ดีใจนะเพราะผมพูดมาหมดแล้วล่ะ